ใครที่ใช้บริการเรือด่วนเจ้าพระยา
ก็จะต้องยืนภายในเส้นที่กรมเจ้าท่าได้ตีกรอบเอาไว้นะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการที่นำมาใช้จัดระเบียบผู้โดยสาร

พร้อมกับจัดโครงการอบรมหลักสูตรการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน
ให้กับผู้ประกอบการเรือด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ

ในโครงการหลักสูตรการจัดระเบียบคนโดยสาร
และการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน
ซึ่งวิธีการนี้จะใช้ช่วยเหลือผู้โดยสารที่จมน้ำค่ะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จากวิทยาลัยเทคโนโลยีทางทะเลแห่งเอเชีย

หรือในกรณีที่เรือชนกันจนมีน้ำไหลเข้าเรือ
เพื่อฝึกซ้อมการอบพยพผู้โดยสาร
โดยกำหนดให้หัวหน้าชุดอพยพแจ้งจุดรวมพล

ผู้โดยสารทุกคนจะต้องหยิบและสวมใส่เสื้อชูชีพ
แล้วหัวหน้าชุดอพยพก็จะทำการนับจำนวนและแยกประเภทผู้โดยสาร
เพื่อแจ้งแก่กัปตันก่อนจะส่งทีมช่วยเหลือ
การอบรมครั้งนี้กรมเจ้าท่าต้องการจะย้ำเตือนให้ผู้ประกอบการเรือโดยสารทุกประเภท
ตระหนักถึงความปลอดภัยของประชาชนผู้ใช้บริการค่ะ

สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทบทวนให้ตระหนักก็คือเรื่องของการบริหารจัดการผู้โดยสารที่เป็นจำนวนมากนะ
ก็เป็นการทบทวนแล้วก็ปฏิบัติจริงนะฮะ แล้วก็ลักษณะนี้เราก็จะทำเรื่อยๆขึ้นไปเพื่อเพื่อให้ตระหนัก
แล้วก็ เป็นการบริหารจัดการคนหมู่มากเนี่ยให้ให้เป็นไปแบบเป็นนิสัย
หรือเป็นมีความคล่องตัวนะครับ
นานมาทบทวนทีนี่อาจจะลืมขั้นตอนเรื่องต่างๆเราต้องทบทวนกันเรื่อยนะครับ
ข้อมูลสถิติอุบัติเหตุทางน้ำของกรมเจ้าท่า
ห้าร้อยห้าสิบแปด มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีอุบัติเหตุทางน้ำถึง สามสิบหก ครั้ง
จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดอุบัติเหตุเฉลี่ยต่ำกว่าปีละ สามสิบ ครั้ง
และส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในทะเลมากกว่า
อีกหนึ่งมาตรการที่จะนำมาใช้เพื่อป้องกันการบรรทุกผู้โดยสารเกินกำหนด
คือการตีเส้นกรอบสี่เหลี่ยมภายในตัวเรือ โดยกรอบหนึ่งช่องสำหรับผู้โดยสารหนึ่งคน
และต้องเดินขึ้นลงตามลูกศรที่กำหนด
หากผู้ประกอบการฝ่าฝืนจะมีโทษปรับ หนึ่งหมื่น บาท
โดยจะเริ่มใช้กับเรือด่วนเจ้าพระยาสองลำในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้
และในอนาคตจะขยายการดำเนินการไปยังเรือแสนแสบ
ถ้าหากว่าผู้โดยสารขึ้นมาเต็มล็อกก็แสดงว่าผู้โดยสารเต็มตามจำนวนที่ได้ออกแบบไว้นะฮะ
ดังนั้นก็ประชาชนก็อาจจะช่วยกันสังเกตว่า
ถ้าหากผู้โดยสารเกินจากล็อกหรือจำนวนที่นั่งที่ให้ไว้เนี่ย
เรือลำนี้อาจจะบรรทุกคนเกินแล้วก็อาจจะปฏิเสธที่จะขึ้นเพื่อให้เกิดความปลอดภัย
แล้วก็แจ้งกรมเจ้าท่าเพื่อมาช่วยในการกำกับด้วยในที่หนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะครับ
นอกจากนี้กรมเจ้าท่าได้เสนอแก้ไขกฎหมายเอาผิดผู้ประกอบการให้รุนแรงมากยิ่งขึ้น
โดยให้ปรับเงินมากกว่า หนึ่งแสนบาท
คาดว่ากฎหมายดังกล่าวจะเริ่มบังคับใช้ได้ในปลายปีหน้าค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน